เขาขยันทำบุญก็เลยมีแต่เรื่องดีเข้ามาตลอดเลย
ล่าสุดที่เขาเปิดรับการทำบุญเนาะ
รับเงินบริจาคนะคะร่วมกับบรรดาแฟนคลับนะคะ
เพื่อไปสร้างอาคารเรียนให้กับน้องบนดอยที่แม่ห้องศร

และเห็นว่ายอดบริจาคนะได้รับหนึ่งล้านบาทก่อนกำหนดด้วย
อนุโมทนาเนอะ
แล้วก็เห็นว่าวางแพลนเตรียมจะลงพื้นที่
ไปให้กำลังใจน้องเด็กที่นู่นอีกรอบด้วยเร็วนี้นะคะ
และที่หลายคนเห็นแล้วแหมมันแฮปปี้ดีด้าจริงเลย
สำหรับภาพคู่ขวัญณเดชน์ยายาเนาะ

ยาย่าบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่แฮปปี้มากเนาะ
หลังจากนี้จะลองใช้บริการขนส่งแบบไหนอีก

แล้วก็แล้วก็
อยากลองอะไรใหม่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูก็เลยคิดว่าเราลองนั่งตุ๊กก็ได้
ตอนแรกพี่เขาไม่รู้ค่ะ

แล้วสักพักหนึ่งคนเริ่มถ่ายรูปเราเยอะค่ะ

รือแสนแสบอันนี้นะครับ ลอง

ยาย่านี่แนะนำเลยเลย

ประสบการณ์แสนแสบ ได้ค่ะ

พี่แจ๊คถ้านุ่มชวนขึ้นรถตุ๊กไปไหมคะ?

คือถ้าที่ฉันเป็นยายานั่งตุ๊กกับพี่ณเดชน์นะคะ

ก็จะแบบว่าแต่มูแต่มีพี่ณเดชน์

โอ้โหเวลาน้ำกระเซ็นมานะคะ